ข่าวนี้นะคะโอ้โหเพราะว่ามีเพจดังเพจนึง
ออกมาบอกว่านะคะมีดาราสาวท่านหนึ่ง
ตายแล้วคุณผู้ชมเพจเจ๊มอยเนี่ยเขาจัดมาแบบนี้นะคะบอกว่า
ที่เลิกเพราะไปต่อไม่ไหวหรือมีใครตั้งแต่แรกค่ะ
แล้วก็ทิ้งปมไว้ว่ารอสืบพฤติกรรมของดาราสาวกับนักร้องหนุ่มคนหนึ่งแป๊บ
คุณผู้ชมแล้วจู่ก็โพสต์ภาพแม่แพทย์ขึ้นมาลอยแบบนี้คุณผู้ชม
ชี้เป้าให้เสร็จสับเลยว่าใครเนาะแอบอยู่ข้างหลังไกลๆเห็นไหม
เชอรี่ข้างหลังแม่แพทย์มีผู้ชายหนึ่งคนถูกไหม

นักร้องหนุ่มนะคะน้องปออนบเพราะว่าในไอจีก็มีภาพที่เขาถ่ายรูปคู่กันอยู่นะคุณผู้ชม
ปอก็ดูสนิทสนมกับน้องเรสซิ่งนะคะลูกแม่แพทย์ด้วยค่ะ
แถมในคอมเมนต์เขาก็ชอบหยอดหยอกเอยกันอีกนะคะ
ชาวเน็ตยิ่งสงสัยใหญ่ค่ะหรือว่าคู่นี้เขามีซัมติงจ๊ะ
สกรีนให้แล้วนะคะแจ๊กกะรีนสกรีนแล้วคุณผู้ชมนะคะ
ถามแม่แพทย์ไปเรียบร้อยแม่แพทย์บอกเลยว่า
ไม่มีเขาทำงานด้วยกันเฉยค่ะคุณผู้ชม
พออีเสร็จปุ๊บนะคะเราก็สงสัยวีดีโอคอลถามคุณปออันนบ

ใช่คุณปอเนี่ยให้สัมภาษณ์คุณผู้ชมยืนยันตรงกันนะคะ

ที่กลายเป็นกระแสโดนจับคู่แบบนี้

แล้วก็ร่วมงานกันแล้วก็ก็ค่อนข้างสนิทแล้ว
เพราะว่าอยู่กับพี่แพทย์ก็สนุกอะไรอย่างนี้ครับ

คิดว่าแบบเราเป็นมือที่สามหรือเปล่า
ทำไมมาแบบเร็วจังหรืออะไรอย่างนี้ครับ

เราไม่ชอบแบบเป็นดราม่าหรือว่ามีปัญหากับใครอะไรอย่างนี้
แล้วก็กลัวแบบอย่างคุณก๊อตอะไรอย่างนี้
กลัวเขาจะเข้าใจผิดด้วย ยืนยันว่าตอนนี้